แล้วไปรัดองค์พระพุทธรูปอย่างแน่น

แบบนี้แหละงูมาให้โชค

ประตูยังไม่ชัดเจนเท่าบ้านเลขที่เลยคุณ

ผมว่าพนักงานส่งพัสดุไม่มีทางหลง
สบายใจแล้วมาถูกบ้านแล้วนะคะ
เหตุเกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่ หกสิบสองทับ
เห็นไหมทุกคนจำ ใหญ่โตมากเลยบ้านเลขที่เขานะคะ จำได้
อยู่ที่บ้านโนนสะอาดหมู่ห้าตำบลบ้านชัยอำเภอบ้านดุง

คือแอดมินเพจบ้านดุงเนี่ยเขาอัปเดตอย่างนี้ไว้
บอกว่าได้รับแจ้งจากเจ้าของบ้านว่ามีงูเลื้อยขึ้นไปพัน
รัดแน่นกับพระพุทธรูปบนหิ้งพระ
ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ยอมไป

เบื้องต้นก็พบว่าสบายใจนิดนึง
ที่ว่าเป็นงูทางมะพร้าวไม่ได้มีพิษร้าย
แต่มันไม่ได้ยอมให้จับง่ายอะคุณ
มันก็พยายามต่อสู้ต่อสู้แล้วก็จะฉกฉกตลอด
ก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการคล้องคองูก่อน
และถึงจะสามารถจับมันเอาไว้ได้
ซึ่งงูตัวนี้มีความยาวถึง๑เมตรครึ่ง

ครึ่งอะนะก็เลยต้องจับออกมานะคะแบบนี้เห็นไหมกว่าจะจับได้
คุณมันก็มีท่าทางดุร้ายแล้วก็ไม่ยอมง่าย
จับได้ปั๊บก็เอาไปใส่ถุงกระสอบ

ทางด้านคุณธนพรคำภูอายุสี่สิบเก้าปีเจ้าของบ้าน
เขาบอกว่าพระพุทธรูปหลวงพ่อดำ

แล้วก็นำมาบูชาไว้ห้าหกปีได้แล้ว
ซึ่งก็จะมีเรื่องดีเข้ามาในครอบครัว

ก็เชื่อเหมือนกันว่าครั้งนี้เรื่องดีที่ว่านั้น
คือน่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ

จุดจุดจุดจุดทูบเสียงทาย แล้ว
ไปดูซิว่าผลงานออกมาเป็นยังไง
นี่ชัดเจน นี่มันอะไร นี่มันอะไร นี่มันจะมาจุ่มน้ำจิ้มจะมาจิ้มน้ำจุ่ม นี่มันอะไร
มันจะจุดไม่จุดจุดไม่จุด
แล้ว จุดแล้ว มันจะเป็นอย่างนั้นตามนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะน้องใบตอง
บางคนก็บอกว่าเอาเลขทูบไหมบางคนก็บอกบ้านเลขที่ใหญ่กว่าชัดเจน กว่า เออ
ก็แล้วแต่วิจารณญาณส่วนบุคคลนะจ๊ะ
ถ้างูเข้าบ้านฝากเตือนดีกว่ามันอาจจะมีพื้นที่รกร้างว่างเปล่า
หรือว่าเป็นจุดที่แบบว่าคุณลืมทำความสะอาดภายใน บ้านตรงไหน มันรกไม่หรือ ว่ามัน
ต้องดูว่ามันเข้าไปทางไหน เออต้องเคลียร์ให้ดีนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันมาอีก ค่ะแต่มันเลื้อยไปที่ฐานพระนี่ดิฉันก็
แบบว่ามันแปลกเหมือนกันนะ ฝากเตือนฝากเตือนฮะ